เอาล่ะช่วงนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูสิ่งประดิษฐ์ที่ทำมาจากเปลือกผลไม้
เปลือกผลไม้ไม่น่าเชื่อว่าเปลือกมังคุดไหมเป็นสบู่เปลือก
มังคุดก็เคยมาทำเป็นสบู่แล้ว
แต่เป็นเปลือกผลไม้ชนิดหนึ่งที่โอ๊ยไม่น่าเชื่อ
เอามาทำเป็นสิ่งประดิษฐ์แบบนี้เอามานวดคลายเมื่อยได้ด้วยเหรอ
อะไรอะ อุ้ย เปลือกทุเรียนอะ เอ้ยเนี่ยไปดูไปดูไปดู นวดอะไรอะคุณ
วดฝาเท้าเดี๋ยวจะได้ดูกันที่วิทยาลัยเชียงคำจังหวัดพยาว
เขามีงานครับจัดแสดงผลงานสิ่งประดิษฐ์ของนักศึกษาจำนวนมาก
แล้วนี่เป็นจุดสนใจสุดเลยนะครับเป็นที่กดจุดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพจากเปลือก ทุเรียน อ๋อ
เนี่ยเหรอ ใช่เปลือกทุเรียนจริงครับ จริงเลยเหรอคะ?
ใช่ครับจริงจังไม่ได้หลอกนะฮะของจริงเปลือกทุเรียนจริง
เป็นหนามอย่างนี้เลยอะ อย่างนี้เลยโอ้โหมาเป็นรูปฝ่าเท้า
หรือว่ามาเป็นอีกแบบหนึ่งที่สามารถเดินเหยียบย่ำได้ด้วย เป็นของใครรู้ไหม
เป็นของผลงานของนายสุธิวัฒน์วงแพทย์และนางสาวปียธิดาบัวหลวง
เป็นนักศึกษาปวสปีสองทั้งสองคนบอกว่าเนี่ยที่เลือกใช้มาทำแบบนี้
เพราะว่าคนส่วนมากเขาคิดถึงเรื่องของการออกกำลังกายเช่นแขนขาลำตัว
แล้วหลงลืมเรื่องของฝ่าเท้าฝ่าเท้าเนี่ยเป็นตัวแทนของทุกส่วนบนร่างกายเลยนะ
เขาบอกกันแบบนั้นจากภาพที่เห็นนะคุณผู้ชม
จะแสดงถึงจุดสะท้อนบนฝ่าเท้าทำให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างฝ่าเท้ากับร่างกาย
ทีนี้ล่ะลองมาคิดดูว่าจะใช้อะไรดีนะมาเป็นเครื่องนวดเครื่องกดจุดฝ่าเท้า

เปลือกทุเรียนสิครับมันเป็นหนามแหลมอย่างนี้กดโดนทุกจุดแน่นอน
เขาบอกว่าเปลือกทุเรียนเนี่ยจะทำให้ฝ่าเท้าผ่อนคลายมากที่สุด
เนื่องจากหนามทุเรียนมีความสูงต่ำไม่เท่ากันและช่องว่างระหว่างหนามก็ไม่เท่ากัน
เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการนวดทำให้ผลที่ได้รับออกมานั้นแตกต่างจากวัสดุชิ้นอื่นอย่างชัดเจน
เขาว่ากันแบบนั้นเอาไม่เชื่อไปลองฟังสองคนนี้เขาพูดถึงผลงานของตัวเองหน่อยครับ
แปลงเป็นที่จุดฝ่าเท้าให้ครับ เออเป็นไงเป็นไงพอ
มาลองทำมันก็แปลกใหม่อะสิ
โอ้โหสุดยอดเลยแล้วเขาได้รับรางวัลนะ
สุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษาระดับภาคเหนือปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วย

เขาบอกว่าปัจจุบันสิ่งประดิษฐ์เปลือกทุเรียนนวดฝ่าเท้าเนี่ยนะ
เริ่มมียอดสั่งซื้อเข้ามาเรื่อย
แสดงให้เห็นว่าประสิทธิภาพของเปลือกทุเรียน

เริ่มเป็นที่ยอมรับของใครหลายคน

อยากลองดิฉันอยากรู้ว่ามันจะจักรจีไหม
คือปกติดิฉันก็มีทุเรียนเยอะแล้วนะ
คุณปลูกเอาไว้เหรอครับ เดินไปตลาดเนี่ยโยนใส่โยนใส่ตลอดเลยค่ะ
แสดงว่าเป็นที่รักของประชาชน
ยนใส่ตะก้า ใส่ตะกร้า

ใส่กระสอบเอากลับบ้าน

เอามาลองทำดูเผื่อว่ามันจะช่วยได้นะ

คือถ้าคุณผู้ชมที่มีทุเรียนอยู่ที่บ้าน

อย่าเพิ่งขึ้นไปเหยียบ พลุนนะคะ ต้องทำไงก่อน

มันไม่ได้แหลมเฟี้ยวไปแบบนี้ ถูก ไม่ใช่ว่าทุเรียนที่บ้านเอากระโดดใส่เลย ก็จะมีการตัดนะเฉือน ความคมมัน

นอกจากจะฝ่าเท้าไม่ใช่สบายขึ้นแล้ว

แต่ก็เป็นไอเดียดีอย่างนี้ถือว่าเป็นไอเดียดีที่น้องเขามีความคิดสร้างสรรค์นะ
แล้วก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่น่าจะนำไปใช้ได้จริงด้วย

เมื่อกี้ก็ขึ้นให้แล้วเผื่อใครนั้นจดไม่ทันนะครับ
นะครับเขาขายราคาชุดหนึ่งเนี่ยเพียงแค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
ถูกมากลองดูแล้วกันสำหรับใครที่สนใจนะคะ